คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์น่าตกใจเกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อย่านงามวงวานค่ะ
มีผู้ชายคนนึงนะคะเดินเข้าไปซื้อของตามปกติ
ก็ไปซื้อยาลดกรดในกระเพาะอาหารเดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์นะคะ
สักพักเนี่ยเหมือนกับผู้ชายคนนี้มีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
หงายหลังล้มตึงไปและเสียชีวิตอยู่ในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ค่ะ
เมื่อช่วงสิบเอ็ดโมงนะคะตำรวจสอนอทุ่งสองห้องได้รับแจ้ง
ว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในร้านสะดวกซื้อสาขางามวงวานห้าสิบสามเขตจตุจักรกรุงเทพ
ก็มีทั้งตำรวจไปมีแพทย์ไปมีร่วมกับตันยูไป
ที่บริเวณหน้าเคาน์เตอร์เลยอะค่ะผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุประมาณสี่สิบเจ็ดนะคะ
เป็นคนกรุงเทพนี่แหละสภาพคือนอนหงายใส่เสื้อยืดลายทางสีขาวดำ
กางเกงขาสั้นสีดำเจ้าหน้าที่ก็กั้นพื้นที่เอาไว้นะคะเพื่อตรวจสอบ
จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก่อนเกิดเหตุก็เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้ออาการตอนแรกก็ดูปกตินะคะ
ซื้อยาลดกรดในกระเพาะอาหารเดินมาจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์
จู่มีอาการแน่นหน้าอกแล้วก็หงายหลังล้มไปเลย
พนักงานก็เข้าไปช่วยค่ะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจตุรพัฒน์นะคะครับคือทางพนักงานในร้านบอกว่า
ตอนที่รอเจ้าหน้าที่คือเขาเสียชีวิตไปแล้วที่หน้าเคาน์เตอร์เลย
ญาติก็บอกว่าคือผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้เขาทำบายพาสหัวใจมาสองรอบ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งร่างของผู้เสียชีวิตไปที่นิติเวศ
โรงพยาบาลภูมิพล เพื่อทำการสอบสวนโรคชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตต้องตรวจสอบด้วยล่ะค่ะว่าติดโควิด สิบเก้า หรือไม่อย่างไรนะคะ
หลังจากนั้นถึงจะให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนร้านสะดวกซื้อตรงนี้ก็ต้องปิดชั่วคราว
ก็ฆ่าเชื้อโรคทำความสะอาดอะไรกันก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ